คุณผู้ชมคะอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุสลดค่ะ
พี่เขยใช้อาวุธปืนยิงน้องเมียจนเสียชีวิต

แล้วตอนนี้ทางลูกเมียของผู้ที่ก่อเหตุ
บอกว่าอยากให้มามอบตัว

ที่โรงพยาบาล ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายเสรีสุทธิอายุ
ปีโดนยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็ไหล่ขวาคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นพี่เข
นะคะคือนายประจักษ์ศาสตร์ดีอายุห้าสิบปีแล้วนายประจักษ์เนี่ย
พอก่อเหตุเสร็จแล้วหนีหายไปเลยค่ะเข้าป่าหายไปความคืบ
หน้าทีมข่าวของเราก็ไปในบ้านไปจุดที่เกิดเหตุคือเป็น
บ้านของผู้ตายปรากฏว่าญาติพี่น้องก็นำร่างของนายเสรี
ออกจากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายช่วงตีหนึ่ง
เมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านค่ะ
สองวันบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วเดี๋ยววัน
พรุ่งนี้จะมีการชาปนกิจตอนบ่ายโมงนะคะ ภรรยาของนาย
ประจักษ์ผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นพี่สาวของผู้ตายเนี่ยเล่า
ให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุตัวตัวเธอแล้วก็น้องชายรวมถึง
เพื่อนเพื่อนก็กินเหล้ากันอยู่ที่บ้านค่ะทีนี้สามีกับ
น้องชายเนี่ยก็ทะเลาะกันเกี่ยวกับการตั้งวงเล่านี่แหละ
แล้วก็มีการเอามีดมาฟันกันน้องชายก็หนีค่ะหนีไปที่
กระท่อมสักพักหนึ่งสามีไปคว้าปืน ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
ที่กระท่อม แล้วสักพักสามีกลับมาที่บ้านสภาพของสามี
คือโดนยิงที่ขานะแล้วก็มาเปลี่ยนกางเกงก็เอาหยิบสัมภาระ
บางอย่างอะค่ะ หนีเข้าไป ในป่าหลังบ้าน นี่คือตอนที่หลัง
ก่อเหตุมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาสัมภาระ ขี่
มอเตอร์ไซค์หนีไป ซึ่งภรรยาของนายประจักษ์ผู้ก่อเหตุ
บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ปกติสามีกับน้อง
ชายเนี่ย กินเหล้าด้วยกันทุกวันเลย มีปากเสียงกันบ้าง
เล็กน้อยแล้วก็ไม่คิดว่าทั้งคู่เนี่ยจะอารมณ์ร้อนถึง
ขั้นต้องฆ่ากันตายแบบนี้อยากให้นายประจักษ์สามีเนี่ย
มามอบตัวเพราะว่าเป็นห่วงรู้ว่าสามีก็ได้รับบาด
ส่วนลูกของนายประจักษ์ ผู้ที่ก่อเหตุ

คือไปหาในป่าในเขาหลังบ้านของนายประจักษ์อะค่ะหาโอ้ยระยะทางสองกิโลเมตรกว่าแล้วนะแต่ยังไม่เจอนี่เป็นการหาวันที่สองแล้วแต่ไปเจอรอยเลือดค่ะแล้วก็ไปเจอรอยเท้าคิดว่าน่าจะหนีไปที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย แล้วรอยเลือดที่พบเนี่ยคือนายประจักษ์เขาได้รับบาดเจ็บที่ขาไงหลังจากนี้ตำรวจก็จะตามแกะรอยต่อ